สดร้อนเมื่อเช้านี้ดิฉันไปกองถ่ายมาค่ะ
เจอเกรทวรินทรคุณผู้ชมเกรทหล่อขึ้นมาก

พี่เมบันทิตาเนี่ยค่ะพี่เมย์ที่เป็น
ปฏิตาขออภัยพี่เมย์เป็นแฟนพี่หนุ่มกัญชัย

คือเรื่องนี้เนี่ยค่ะแพทิเซียรับบทแบบแซ่บมาก

เป็นแบบว่าเรื่องราวซับซ้อนเป็นปมเสน่หา

ผมแบบไม่ไอแค่ห้าวันหายเลยนางบอก

จริงก็เลยต้องถามอ้าวแล้วเรื่องที่แม่กุ้งเอ่อ
แจ๊กกี้เชียร์คาลงคาตาลีนมาสมัครเป็นสะพงสะพ้าย

เอ้าทำไมเกรทเลือกเยอะอะเอาไปฟังหน่อยค่ะ
โสดเหรอคะโสด
โสดครับตอนนี้ยังไม่เลือกใคร
อย่าคือผมไม่ได้ว่าแบบเลือกเลือกมากหรืออะไรนะ
อันนี้ต้องพูดก่อนคือแบบว่า

แต่ว่าณตอนนี้แค่รู้สึกว่า
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้อยากที่จะ มีแฟน
ตอบเรื่องคนอื่นไปแล้วถามเรื่องบอยปกรณ์ละกัน

ระหว่างบอยกับอเล็กใครคลั่งรักมากกว่ากัน
บอกว่าพี่ก็ดูภาพเอาสิบอยปกรณ์นะสิเออนะคะ
เราถามตรงเหงาไหม
แก๊งคนดีที่ไหนเนี่ยเหลือคนเดียวโดเดเนี่ย

ถ้าเกิดว่าไลน์หาบอยแปดโมงเก้าโมงเที่ยงไม่ตอบ

ก็มีเวลาให้เพื่อนน้อยลง
แต่ผมว่าเขาดูสดใสขึ้น

ค่ะก็คือไลน์ไปหาตอนเจ็ดโมงตอบอีกทีตีสอง

เราก็เลยถามว่าบอยทำอะไรอยู่นี่ต้องไปถามบอย
ถามบอยผ่านสื่อแล้วกันเพราะบอยก็ไม่ตอบไลน์เราเหมือนกัน

ก็รู้อยู่นะว่าเขาจะต้องตอบแค่คนคนเดียวเท่านั้นแหละ